แต่จะบอกว่าที่อุดรธานีนี้นะคะเขามีการทำมวยหรือหวดนึ่งข้าวเป็นอาชีพ
สร้างรายได้เป็นหมื่นต่อเดือนเลยคุณผู้ชม
เราไปดูกันหน่อยเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันทั้งหมู่บ้านเลย
คือหมู่บ้านอนามัยไทยเจริญหมู่ที่สิบสามตำบลห้วยสามพาดอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่นี่มีการสารมวยหรือหวดที่ใช้สำหรับนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ
ก็ทำมาจากไม้ไผ่เอามาสารเป็นลวดลายต่างเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ
ซึ่งการสารมวยนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันค่ะ
และหมู่บ้านอนามัยไทยเจริญแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีการสารมวยนึ่งข้าวเหนียวทั้งหมู่บ้านเลย
มีสมาชิกมาเข้าร่วมนับร้อยครัวเรือน
พอสารมวยเสร็จจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่
ขายไม่แพงด้วยนะคะอันหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทแล้วแต่ขนาดใหญ่เล็ก
ซึ่งเหล่าชาวบ้านอนามัยไทยเจริญก็เล่าให้ฟังบอกว่า
นี่ก็เป็นการสารมวยเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เป็นการสืบสารภูมิปัญญาของชาวบ้าน
แต่ละคนจะมีรายได้ต่อเดือนประมาณหมื่นบาท
ถือว่าพออยู่พอกินสบายเลยค่ะ
เนี่ยค่ะก็ออกมามีกระติ๊บใส่ข้าวเหนียวก็มีด้วย
มวยนึ่งข้าวเหนียวก็มีด้วย
ที่เราอาจจะเคยเห็นเป็นทรงเหมือนสามเหลี่ยมหน่อย
อันนั้นเป็นหวดอันนี้จะเป็นอีกทรงหนึ่งเป็นทรงกระบอกนะคะ
มีแบบปลายเปิดแบบก้นเปิดแบบนี้
แล้วก็มีปลายปิดด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นของดีของเด็ดของชาวอุดรธานีเขา
เห็นแล้วแหมอยากกินข้าวเหนียวเลย
ใช่ค่ะก็เป็นการช่วยกันสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะ
งานจักษานเนี่ยชาวบ้านเขาทำฝีมือดีอย่างนี้เลย